จะมีขึ้นวันที่ สิบสาม มีนาคมก็คือกำหนดการเดิม

เพราะว่าจะรอนักเตะจากเมืองทองที่แข่งขันกับอุณซาคุณใดกลับมา
ดังนั้นนะครับการซ้อมก็ควรอยู่ในช่วงเวลานั้นที่
แต่ว่าเท่าที่สืบสอบมานะครับพี่ซิโก้เนี่ยมีแววที่จะชอบสี่นักเตะต่างชาติที่ผมได้พูดไปเมื่อสักครู่
นะครับเดี๋ยวเราดูประวัติกันหน่อยนะครับว่าเป็นอย่างไรครับ

โดยอ้างอิงจากรายการเชียร์บอลไทยกับซิโก้นะครับ
ที่พี่ซิโก้นั้นได้มีโอกาสพูดคุยผ่านทางรายการที่ออกอากาศทุกวันเสาร์เวลา แปดโมงเช้านะครับ
แล้วก็บุกไปยังญี่ปุ่นต่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนะครับเป็นเกมนัดที่หกแล้วก็นัดที่เจ็ด
โก้ก็บอกแล้วนะครับว่า สิบสาม มีนาประกาศรายชื่อ
แล้วเก็บตัววันที่สิบหกมีนาคมนะครับก็หารือทุกฝ่ายแล้ว
ซึ่งตรงนี้พี่โก้จะกลับมาวันที่เก้าเพราะว่าไปพักผ่อนเที่ยวเกาหลีกับครอบครัวอยู่นะครับ
ส่วนเมืองทองเนี่ยจะกลับมาจากเกาหลีใต้วันที่สิบห้ามีนาคมนะครับ
ช่วงเวลาสามวันก่อนไปเก็บตัวที่กิเลวัลเล่จะฝึกซ้อมที่กรุงเทพไปก่อน
ที่ผู้เล่นก็จะเรียกเข้ามา สามสิบ คนแล้วก็จะปรับตัวให้เข้ากับแท็กติกก่อนจะตัดตัวครับ
พูดถึงสี่นักเตะที่พี่ซิโก้พูดนะครับ ก็มีอเล็กซานเดอร์ซิกฮาร์ด
นักเตะลูกครึ่งไทยเยอรมันในวัย ยี่สิบสอง ปัจจุบันเล่นให้กับแบงคอกยูไนเต็ด
เพิ่งจะย้ายจากบุรีรำไปนะครับในช่วงต้นฤดูกาล
ลองฟังพี่ซิโก้พูดถึงนักเตะคนนี้หน่อยนะครับ เข้ามาจอยกับปกเกล้ามาจอยกับชะปุยมันมันจะเป็นยังไงมันจะดีไหมมันจะเป็นพลังวัยรุ่นเพราะว่าพี่ต้องการให้โอกาสนักเตะวัยรุ่นเพื่อที่จะรับใช้
ทีมชาติให้นานมากยิ่งขึ้น อีกหนึ่งคนนะครับมานูเอลทอมเบียลูกครึ่งไทยเยอรมัน
ในวัย ยี่สิบสาม จากแบงคอกอีกหนึ่งคนนะครับ
เจ้าของส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสี่เซนติเมตรก็เข้าตาโคสิโก้
รวมถึงบรรดาสื่อมวลชนแล้วก็แฟนในโลกโซเชียลมีเดียเหมือนกันครับ
เขามีความเชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็รูปร่างสูงใหญ่
ซึ่งตำตำตำแหน่งเซนเตอร์เนี่ยพวกเรารู้อยู่แล้วว่า
เราแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกมาแล้วก็เล่นซูซูกิคัพมา
ตำแหน่งเซ็นเตอร์ของเราก็จะมีปัญหาในเรื่องของลูกกลางอากาศ
ทอมเนี่ยเขารูปร่างสูง แล้วก็มีความแข็งแข็งแกร่ง
คิดว่าเป็นเป็นตำแหน่งที่น่าสนใจนะครับ
ดอเลาะครับลูกครึ่งไทยสวีเดนนะครับในวัยยี่สิบสามเหมือนกัน
จากทีมการท่าเรือหนึ่งร้อยเก้าสิบหกเซนติเมตร
ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่น่าจะเป็นตัวเลือกสำคัญเลยครับ
ก็มีพี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็แฟนบอล
บอกว่ารูปร่างดีสูงใหญ่เซ็นเตอร์เราขาด
ตอนนี้เขาก็เพิ่งย้ายมาอยู่ที่ท่าเรือ
ก็จะพยายามไปติดตามดูนะครับ
และปิดท้ายนะครับที่เควินดิโรมรำครับ

รุ่นอายุไม่เกินสิบเก้าปีปัจจุบันเนี่ยอยู่กับราชบุรีนะครับ
แล้วก็เป็นนักเตะที่เล่นเท้าซ้ายตำแหน่งปีก

ล่าสุดหายไปนะครับเพราะว่าเขารอสัญชาติไทยอยู่นะครับ
มีการเช็คมาแล้วเนี่ยได้สัญชาติไทยเรียบร้อย
แต่ต้องดูว่าเอกสารตอบกลับจากทางสมาคมนั้นจะพร้อมให้ลงเล่นในช่วงกลางสัปดาห์นี้ไหมนะครับ
แต่เชื่อเถอะครับว่าในช่วงเวลาหลังจากนี้เนี่ยได้ลงเล่นแน่นอนครับ
ก็ชั้นเชิงนะเท้าซ้ายเล่นได้ทั้งปีกซ้าย
แล้วก็เซนเตอร์เล่นกลางได้ อาจจะเรียกเข้ามาเสริมเติมในช่วงที่เก็บตัวฝึกซ้อม
ฟุตบอลใหญ่ก็เชียร์กันไปนะครับตามโปรแกรมที่เราลุ้นในการแข่งขันเพื่อทำฟอร์มไปบอลโลกให้ได้
สมัยนี้สมัยหน้าก็ต้องไปให้ได้นะครับ